คุณผู้ชมขอแรงขอมิตรจิตมิตรใจคนไทย

ไปดูเหตุการณ์น้องผู้หญิงอายุสี่ขวบค่ะ
น้องมีฐานะยากจนแม่ก็มีฐานะยากจน
แม่มีอาชีพรับจ้างตัดอ้อยที่อุตรดิษฐ์
ปรากฏว่าอ้อยเนี่ยเขาเผาถูกไหมตัดอ้อยอะค่ะ
เขาเผาไร่อ้อยแล้วน้องไปหกล้ม
ไปทับกับชานอ้อยที่ยังมีไฟอยู่อะค่ะ
ไฟคลอกน้องนะคะลวกน้องทั้งตัวเลย
ตอนนี้น้องบาดเจ็บนะคะไปพักรักษาตัวก็แล้ว
แต่ปรากฏว่าคนมันยากจนนะคุณ
ไปนอนนานก็ไม่รู้ว่าจะเอาค่ารักษาจากไหน
โดยเฉพาะแม่เองก็ต้องเดินทางมา
มีค่าเดินทางในการที่ไปดูแลลูกที่โรงพยาบาลด้วย
ที่สุดแล้วน้องน้ำวัยสี่ขวบ
ก็เลยมาอยู่กับญาติที่สุโขทัยนะคะ
ญาติเนี่ยก็คือนางสาวพิมชนกสุริยพันธ์อายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
ส่วนน้องน้ำเนี่ยชื่อจริงคือเด็กหญิงน้ำทิพย์
ศรีแดนอายุสี่ขวบ
น้องมีบาดแผลผู้พองเกือบทั่วร่างกายนะคะ
หลังจากที่น้องถูกไฟคลอกเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
เพราะอย่างที่บอกไปออกไปตัดอ้อยกับแม่

น้องน้ำหกล้มทับอ้อยที่ยังมีไฟมันไหม้อยู่
ทำให้น้องเนี่ยตอนที่หลังจากที่เกิดเหตุ
นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลนานกว่าหนึ่งเดือน
แต่หนึ่งเดือนแล้วค่ะคุณต้องไปมา

ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่สุดแล้ว
ต้องเอาน้องกลับมารักษาต่อที่บ้านที่สุโขทัย
ษาตัวอยู่นานไหมคุณแม่กว่าจะออกจากโรงพยาบาล
ก็หมอเขาว่านานอยู่อะ น่าจะสองเดือนได้
แต่คือทางเรามันไม่มีเงินไงคะ

ตอนแรกอยู่มอนเอ้ยอยู่โรงพยาบาลพุทธ ใช่ไหมครั้งแรกเลย

แล้วมันก็ลำบากแบบไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินอะไรอย่างนี้
ก็เลยขอหมอย้ายมาที่โรงพยาบาลอุตรดิตถ์เพราะมันใกล้บ้านหนู
ตอนนั้นเจ็บไหมลูกมันมันลื่นล้มหรือไงจำได้ไหม
หิวข้าวหรือยังไงที่เมื่อกี้บอกป้า
หิวข้าวเดินมาหาแม่ค่ะ
แล้วเราไม่เห็นเราล้มหรือยังไงคะ

มันลึกลึกถึงไหนตอนที่หนูตกลงไป

อยากค่ะเอออยากหายใช่ไหม
น่าสงสารน้องเนาะเด็กสี่ขวบเองค่ะคุณผู้ชม
ดูลักษณะบ้านสิเป็นบ้านชั้นเดียว
ไม่มีประตูด้วยฝาบ้านก็ปะด้วยสังกษีแบบนี้ค่ะ
นี่คือสภาพที่น้องต้องไปอยู่อาศัยกับญาติที่สุโขทัยนะคะ
ทีนี้เราก็ไปถามอีกหนึ่งคนเป็นเพื่อนบ้าน

เป็นเพื่อนบ้านแล้วก็เป็นคนที่ไปพบน้องน้ำเนี่ย

เห็นแล้วก็รู้สึกอดสงสารไม่ได้
เนื่องจากว่าแม่และน้องน้ำต้องออกไปเก็บของเก่า
มาขายมีรายได้วันละประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท
แล้วก็ฝากน้องน้ำไว้กับญาติ

แม่ฝากน้องน้ำไว้กับญาติให้ญาติช่วยดูแล
ต้องทำแบบนี้แล้วตัวเองก็ออกไปทำงานนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องของความช่วยเหลือค่ะ
คุณอดุลขวัญนาคนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนครเดิดบอกว่า

สรุปเบื้องต้นจะมีการซื้อที่ดินเพื่อสร้างบ้านให้กับน้องน้ำและแม่
ให้มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งให้มีทุนการศึกษาสำหรับน้องน้ำต่อไปในอนาคต
ส่วนเรื่องของการรักษาพยาบาลตอนนี้เตรียมส่งน้องน้ำค่ะ
ไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรทำการผ่าตัดศัลยกรรมบาดแผล
เพื่อน้องน้ำเองจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติแบบเด็กทั่วไปนะ